ต้องขอแสดงความยินดีกับพระเอกหนุ่มณเดชน์คูกิมิยะนะคะ
ที่สามารถคว้าปริญญาโทมานอนกอดได้สำเร็จนะคะ
หลังจากที่โอ้โหตั้งใจเรียนทุ่มเทเวลาเรียนมากว่าสองปีค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าจริงแล้วเนี่ยการเรียนปริญญโทนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความฝันนะ
แต่ว่าอาจจะใช้เวลาเรียนนานเกินสองปีตามที่เจ้าตัวเคยคาดการณ์ไว้
เพราะต้องเรียนแล้วก็ทำงานไปด้วยแต่สุดท้ายแล้วค่ะ
ก็มุ่งมั่นตั้งใจเรียนจนจบมาได้ตามที่หวังซึ่งคนที่ดีใจที่สุด
ปลื้มปริ่มที่สุดก็คงจะเป็นแม่แก้วล่าสุดนะคะ
แม่แก้วเนี่ยได้โพสต์ภาพที่หนุ่มณเดชน์ถ่ายร่วมเฟรมกับอาจารย์
หน้าคณะนิเทศศาสตร์พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า
แม่กับป๊าดีใจกับลูกแบรี่ด้วยนะครับซึ่งก็มีเหล่า เอฟ ซี พร้อมใจกันมา
แสดงความยินดีกับพระเอกขวัญใจมากมายนะคะพร้อมกับชื่นชมว่าเป็นพระเอกครบสูตร
ที่เอาดีทั้งเรื่องเรียนและเรื่องงานนะคะนี่จบทั้งตรีจบทั้งโทที่มหาวิทยาลัยรังสิตเลยนะ
อกจากนี้ค่ะก็ยังมีเหล่าแฟนคลับแชร์ภาพของหนุ่มณเดชน์
หลังจากเข้าพบอาจารย์เพื่อสอบปิดเล่มปริญญาโทเสร็จเรียบร้อย
เจ้าตัวก็ยังได้บริจาคเงินจำนวนหนึ่งแล้วก็ร่วมแจกอาหารให้กับคนยากไร้
ซึ่งเป็นโครงการของทางมหาวิทยาลัยด้วยแหมสมกับเป็นพระเอกขวัญใจของใครหลายๆคนจริงๆนะคะ
นี่ก็เป็นโครงการของมหาวิทยาลัยก็ยังยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือ
ส่วนก่อนหน้านี้ก็ช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอดหลากหลายรูปแบบนะคะทั้งที่ออกสื่อและไม่ออกสื่อ
ถือว่าณเดชน์นี่เป็นพระเอกหนุ่มที่ครบเครื่องแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีของสังคมนะคุณนะ
ใช่แล้วล่ะค่ะถึงว่าใครก็รักเขานะคะ